นั่งอยู่ข้างกับผู้ชายสูงวัยคนนึง
เนี่ย ใช่ คนก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะ
คนถ่ายเขาเป็นผู้หญิงนะคะ
แล้วเขาก็ถ่ายคลิปนี้เขาบอกว่าที่ต้องถ่ายเพราะ

แล้ว เป็นในโรง พยาบาลใช่ไหม คนก็ต้องเชื่อว่าพาลูกหลานพาคนเฒ่าคนแก่มาโรงพยาบาล ทนไม่ไหวในโรงพยาบาลค่ะ
ใช่แล้วก็เหมือนกับได้ยินเรียกพ่อพ่อ
ก็เลยนึกว่าเป็นลูกสาวตีพ่อทำร้ายพ่อไง
เราก็ตามให้จนเจอคุณผู้ชมทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ไปที่โครงการบ้านเอื้ออาทรอำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานีนะคะ
ไปคุยกับคุณตาที่อยู่ในคลิปค่ะครับ
อยู่ที่อาคารสิบในโครงการนะคะ
พอไปถึงก็ห้องล็อกอยู่
ทีมข่าวเราก็เคาะเลยเคาะอยู่สักพักหนึ่ง
มีคนออกมาเปิดประตูอ้าวเป็นคุณตาในคลิปจริง
คนที่เคาะนี่แม่ว่าแล้วต้องเป็นติ
ติบุกไปเคาะเลยคุณตานอนอยู่หลับอยู่หรือเปล่าไม่รู้
ถ้าจะเคาะแบบคนนอนหลับจนตื่นขึ้นมาได้

คุณตาชื่อว่านายสุรศักดิ์ทองแจ่มอายุเจ็ดสิบหกแล้วนะคะ

ไม่มีไฟไม่มีน้ำใช้

มีถุงพลาสติกมีขยะวางทิ้งไว้รกพอสมควร
เสื้อผ้าอาหารเนี่ยก็มีขยะทิ้งเป็นจุด
มีที่นอนเก่าอยู่เนี่ยนิดนึงที่นอนอย่างนี้ค่ะ
คุณตาสุรศักดิ์บอกว่าเป็นอดีตทหารผ่านศึกในสงครามเวียดนาม

อยู่ที่นี่มาสิบปีแล้วนะคะ

ภรรยาเสียชีวิตไปเมื่อสองปีก่อนไม่มีลูก
ตอนนี้ก็ไม่มีงานทำอายุเจ็ดสิบหกแล้ว

ตอนภรรยามีชีวิตอยู่เขาไม่ได้อยู่แบบนี้นะ
เพราะเขาก็ทำงานเป็นพนักงานปั๊มเติมก๊าซธรรมชาติ

แต่นายจ้างบอกว่าให้ออกจากงานเถอะอายุเยอะแล้ว
มีพนักงานใหม่ค่าแรงถูกกว่า

ตอนนี้ก็มีรายได้จากเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุค่ะ

ชาวบ้านก็เนี่ยบางทีก็สงสาร
ก็หาข่าวหาปลาอะไรมาให้กิน
ส่วนที่ห้องไม่มีไฟฟ้าใช้ไม่มีน้ำประปาใช้เพราะว่าไม่มีเงินจ่าย แล้วก็ยังค้างค่าชำระห้องพักเนี้ยค่ะ โอ้โห
โครงการบ้านเอื้ออาทรนะคะ

ก็เลยไม่รู้ว่าจะถูกไล่ออกเมื่อไหร่เนี่ย

คุณตาแล้วที่อยู่ในคลิปใครมาตีคุณตา
ใครมาทำร้ายคุณตาเนี่ยใครผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร
แล้วคนก็ไปแชร์ในโลกโซเชียลเยอะเลย
คุณตาบอกว่าไม่ใช่ลูกนะคะผู้หญิงคนนี้

เป็นเพื่อนสาวคนสนิทอายุ สี่สิบเก้า

คุณตาบอกว่าเขาก็หยอกล้อเล่นกันตามภาษา

ใช่ฟังเสียงคุณตาดูค่ะ

ถามจริงๆตา ก็จริงๆอะดิ แล้วทำไมคุณตาต้องทำเหมือนกลัวด้วยอะไรอย่าง
ผมไม่อยากเจ็บตัวเขาต้องเราไม่อยากนั่นเขาอะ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

นค่ะ ตาเรียกแฟนเลยนะ
ดิฉันขออภัยพูดผิดนะเป็นเพื่อนหญิงคนสนิท

ไงดิฉันพูดคำว่าเพื่อนหญิงคนสนิทอาจจะเข้าใจยากหน่อย

แต่ติไม่หยุดไงติถามว่าคุณตาไปปกป้องเขาหรือเปล่า
คุณตาก็เลยย้ำว่าไม่ใช่เขาก็เล่นหยอกล้อกันแบบนี้
ดึงหูกันบ้าง ตบหัวกันบ้างอะไรบ้าง